แต่ว่าคุณผู้ชมจะพาไปดูลวดลายของพี่พึ่งตัวนี้
พี่พึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาจริงลวดลายเลยแบบว่าโหเซ็กซี่ทีเดียวจ้า

เอาจริงนะท่าทางไม่เท่าไหร่ขออนุญาตเกลียดที่หน้าค่ะ
ค่อยๆเออ กระพริบใช่ไหม นั่น นั่นนั่น เออเป็นประกายดิออก นั่นนะ นั่นนะอันนี้คือตัวอะไรนะ อ๋อไม่น้อยแล้วมั้ง กระพริบพริบพริบพริบพริบ พิมพ์พริม ผึ้งน้อย อ๋อโตแล้ว

สลัดภาพความเป็นพึ่งน้อยสุดน่ารักไปเลย
เมื่อเจอสเต็ปการแดนส์การเต้นที่สุดแสนจะเซ็กซี่
เป็นการเต้นเนื่องในโอกาสดีรับปีใหม่
พี่พึ่งก็เลยต้องขอเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมเป็นคนใหม่เป็นตัวใหม่หน่อย
โตแล้ว เออโตแล้วค่ะโตแล้วก็เต้นได้นะคะ
เต้นไปจ้าสุดฤทธิสุดเด็ดสุดเหวี่ยง
คนที่เขาไปดูงานปาร์ตี้นี้ก็สนุกสนานกันไป
ก็จริงนะคือท่าเนี่ยเราเข้าใจได้
แต่ไอ้ตานี่สิที่มันกระพริบได้ปลือได้เนี่ย

เอออยากมีเก็บไว้สักตัวเหมือนกันนะแบบนี้
คุณชอบเหรอ ชอบชอบชอบอ๋ออยากโดนผึ้งต่อย
ถ้าเป็นผู้ชายนี่ดีนะติดต่อมาทางรายการตลอดข่าว

ถ้าเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรค่ะอยู่ก็ทำงานต่อไป
เอาติดต่อติดต่อมาทำไม ก็เราหาพิธีกรได้

คุณเต้นได้ไหมถ้าคุณเต้นพลิ้วนี่เขาจ้างคุณต่อ
เต้นได้เต้นได้เต้นได้ให้เต้นอะไรก็เล่นได้เต้นได้หมด
ดีมากทำงานตั้งใจทำงานนะครับคุณผู้ชม